ซึ่งเรื่องนี้แน่นอนว่านอกจากทางพฤติกรรมที่ถูกขุดคุยแล้วคดีความ
เรื่องนี้หลายคนเป็นกังวลแล้วติดตามอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าหลายคนมีข้อสงสัยมีข้อกังขาเกี่ยวกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใช่ค่ะ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลที่รับตัวเสี่ยขับรถเบนซ์คันนี้เป็นรายแรก
ก็คือเรื่องของการตรวจสอบแอลกอฮอล์นะคะที่อยู่ภายในร่างกายในช่วงของการเกิดเหตุนะคะ
เบื้องต้นค่ะตำรวจก็ได้พุ่งเป้าการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ไว้สามประเด็นด้วยกัน
พร้อมยืนยันว่าตำรวจขอตรวจแอลกอฮอล์แล้วนะคะแต่ว่าผู้ต้องหาปฏิเสธค่ะ
พันตำรวจเอกสุรินทร์ทัพพันบุภารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนคลี่คลายคดีกรณีรถยนต์ เมอร์เซเดส-เบนซ์
ป้ายทะเบียน สงสามสามสามสาม กรุงเทพมหานคร ของนายเจนภพวีรพร
พุ่งชนรถยนต์ของสองนักศึกษาปริญญาโท มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
พันตำรวจเอกสุรินได้เรียกประชุมชุดคลี่คลายคดีเป็นครั้งแรก
หลังจากที่พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มีคำสั่งโอนสำนวนคดีจากตำรวจภูธรพระอินราชา
มาอยู่ในความรับผิดชอบของกองบังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภายหลังที่ใช้เวลาประชุมนานกว่า สอง ชั่วโมงนะคะ
ตำรวจพาสื่อมวลชนลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งค่ะ
เพื่อที่จะเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
สำหรับการประกอบสำนวนนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุรินเปิดเผยว่า
การประชุมครั้งนี้ค่ะกำหนดแนวทางการทำงานและก็มอบหมาย
โดยการตั้งประเด็นเกิดจากความประมาท
แต่จะเกิดจากการดื่มสุราหรือว่ารับประทานยา
หรือมียาเสพติดร่วมด้วยหรือไม่
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนนะคะซึ่งยืนยันว่า
คลี่คลายคดีให้ปรากฏข้อเท็จจริงโดยเร็วที่สุด
แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานค่ะ

ตำรวจมีการขอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดแล้ว

ซึ่งขณะนั้นเป็นเพียงคดีอุบัติเหตุ
จึงเป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้
เบื้องต้นนะคะยังไม่ได้รับรายงานการตรวจวัตถุพยาน
ในคดีของกองพิสูจน์หลักฐาน

เกี่ยวกับร่องรอยการเบรกของรถ

และชุดคลี่คลายคดีลงพื้นที่เกิดเหตุ
บริเวณถนนพะหนโยธินขาออก

โดยชี้จุดที่เกิดเหตุพุ่งชนอีกครั้งนะคะ
และระยะทางถลายของรถจุดเกิดเหตุจุดแรก
ถึงจุดที่รถยนต์ฟอร์ด
เกิดเพลิงไหม้กว่า สองร้อย เมตร
ไปถึงจุดที่รถยนต์เมอร์ซีเดสพลิกคว่ำนะคะ
เพื่อไปประกอบในสำนวนคดีค่ะ
ซึ่งในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้นะคะ

ญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลบางปะอินค่ะ
เพื่อที่จะสอบปากคำพยาบาลและแพทย์
กรณีการตรวจแอลกอฮอล์ของนายเจนพบ
หลังจากที่ข้อมูลจากทั้งสองฝ่าย
ยังคงขัดแย้งกันนะคะว่าได้มีการขอตรวจปัสสาวะหรือไม่ค่ะ